ดูบรรยากาศกับเรื่องเบาสมองกันบ้างเป็นเรื่องที่คนเห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้
แต่ลงเอ๊ะยังไงมันก็ลงไม่ได้สักที เพราะอะไรคะ
เหมือนอยู่กับที่เพราะว่าบันไดมันเป็นบันไดขึ้นไง

แล้วมันจะได้ลงไหมนะวันเนี้ย ตายแล้ว เออ
มันก็อดขำไม่ได้นะแล้วมันจะได้ลงมาได้วันนี้
แถวอ่อนนุษย์ อ่อนนุษย์แถวๆนั้นแหละกลับมานี่
ตูบตัวนี้อยากจะออกกำลังกายหรือเปล่าเหมือนกับเราวิ่งลู่วิ่งไงคุณ
หรือมือวอล์กอยู่ไม่ทราบ แต่คือมันจะลงนี่แหละแล้วคนก็แบบยังไงจะช่วยมันยังไง
ให้กลับมามันก็ไม่กลับกันเดินอยู่อย่างนี้ฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กก็โพสต์คลิปที่ถ่ายไปได้
สุนัขพันธ์ไทยเป็นสุนัขพันทางสีน้ำตาลตัวหนึ่ง
กำลังจะลงบันไดเลื่อนแต่ก็ย่ำอยู่กับที่ด้วยความมึนงง
เจ้าตูบก็จะเร่งฝีเท้าเพื่อจะลงไปข้างล่างก็ตาม
แต่ว่ามันเป็นบันไดทางขึ้นไงมันก็ลงไม่ได้นะ
ก็เลยไปเรียกรอยยิ้มแก่คนที่จะขึ้นบันไดจะลงบันไดกันเยอะแยะทีเดียว
คาดว่าเจ้าตูบตัวนี้คงเดินหลงขึ้นมาด้านบน
ขณะที่คนที่พบเห็นก็เรียกเจ้าตูบให้หันหลังกลับมา
เพราะทางนั้นมันคือไม่ใช่ทางลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บันไดเลื่อนนะฮะหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวอ่อนนุชนะครับ
แต่สุดท้ายเจ้าตูบตัวนี้ก็ลงบันไดสมใจคุณผู้ชม
เพราะว่าก็มีคนใจดีใจบุญเห็นช่วยลงได้อีกทางหนึ่ง
น่าจะเป็นการอุ้มพามันลงไปแหละนะครับ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลก็
หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเช่น
เจ้าตูบตัวนี้น่าสงสารในความที่ไม่รู้ของมันแต่ก็น่ารักดี
บางคนก็บอกว่าน่าจะรีบช่วยเจ้าตูบตัวนี้
หากปล่อยไว้นานอาจจะสะดุดล้มแล้วก็ถูกบันไดเลื่อนดูดบาดเจ็บก็ได้นะครับ